รวมทั้งแมชที่ทีมชาติไทยบุกชนะเวียดนาม สามต่อศูนย์ ด้วยครับ
เพื่อนร่วมทีมผ่านทางวีดีโอพร้อมแคปชั่นขอให้ทุกคนสู้ไปด้วยกัน
ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันและหวังว่าทั่วโลกจะกลับมาเป็นปกติได้เร็วๆนี้
อย่างไรก็ตามก็มีแฟนฟุตบอลของเวียดนามส่วนน้อยนะครับ
เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์ประมาณว่าเวียดนามคือผู้ชนะ
ก็ส่งผลให้ธีรทรตัดสินใจตอบกลับด้วยการ
โพสต์ภาพรูปฉลองแชมป์เจลีกและไฮไลท์เกมที่ทีมชาติไทยบุกถล่มเวียดนาม สาม ต่อ
ในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือก ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี
ก่อนที่แฟนบอลรายนั้นจะลบคอมเมนต์ดังกล่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ